ประตูล้มอีกแล้ว ประตูเหล็กประตูใหญ่ สองร้อยกิโลกรัมเท่านั้นเอง
ล้มทับขาผู้หญิงคนนี้ฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
คือทำไมประตูใหญ่อะเบิร์ตบ้านหลังนี้ใหญ่มากเลย

ประตูรั้วใหญ่ไงประตูรั้วที่ปิดปิด ข้างนอก
เพราะว่านึกภาพไม่ออกเลยพอบอกประตูห้าง
นี่ไงประตูห้างประตูปิดที่จะเข้าไปในตัวห้าง
โอ้โหสองร้อยกว่ากิโลกรัมคุณผู้ชมครับ
นี่เกิดขึ้นที่ห้างสรรพสินค้าชื่อดัง

กู้ภัยไปถึงครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บคือนางสาว
ริยาจันแย้มเธออายุสามสิบเจ็ดปีนอนอยู่กับพื้นแล้ว
เพื่อนพนักงานเนี่ยนะครับพอเห็นเหตุการณ์ก็มาช่วยยกประตูเหล็กออกเอาไว้แล้วนะ
พอกู้ภัยไปถึงก็ประถมพยาบาลเอาอุปกรณ์มาดามขาสองข้าง
นะครับคาดว่าขาน่าจะหัก แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลมหาชัยแม่กลองครับ
จากการสอบถามนะครับทราบว่าผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นพนักงานขายขนมอยู่ในห้างนี่แหละ
ก่อนเกิดเหตุครับช่วงเลิกงานห้างปิดแล้ว
ผู้ได้รับบาดเจ็บก็ออกมายืนรอรถจะกลับบ้านนะนะ
แต่จู่จู่ประตูรั้วเนี่ยโอ้โหมันหลุดลงมาจากรางคุณผู้ชมฮะ
คือเขาพยายามเธอพยายามจะกระโดดหนีแล้วนะ
แต่มันไม่ทันล้มทับได้รับบัตรเจ็บเลยครับ
ขณะที่ในช่างครับในช่างก็มาดูจุดเกิดเหตุนะ
เล่าบอกว่าโอ้ยตอนผมทำประตูใหม่นะนี่ในช่าง
ตอนผมตามประตูใหม่เนี่ยมันจะมีเหล็ก
เหล็กฉากสามเหลี่ยมเนี่ยมันจะกั้นไว้ไงพี่
มันจะกั้นไว้ไม่ให้ประตูหลุดนะไม่ให้ประตูหลุดลงมานะครับ
ตรงรางเมื่อกี้มันจะติดสามเหลี่ยมเอาไว้
อ้าวแล้วใครเอาออกอะ ใครเอาออกอะ
นี่แหละครับไม่รู้ใครเอาออกหรือมันหลุดมันพังไปหรือไงนี่
เขาชี้ให้ดูนะพี่ธรรมดามันจะกันอยู่ตรงนี้
นะอ้าวมันก็ล้มได้สิครับนี่แหละครับยกกันขึ้นมาแล้ว
ส่วนสาเหตุเดี๋ยวคงต้องตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ซ่อมแก้ไขให้ปลอดภัยกันต่อไป
แต่ใครคงจะไม่เอาออกหรอกมั้งไอ้เหล็กสามเหลี่ยมนั้นน่ะ
มันอาจจะหลุดล่ะหลุดจากการเปิดอะ

เปิดปิดโอ้นี่ดูขนาดต้องใช้หลายคนมายกก่อนนะ

กลัวมันจะหลุดออกมาอีกนะคะ